ต้องพูดถึงเรื่องฝีไม้ลายมือการแสดงของพี่แดนวรเวทกันหน่อยนะคะ
ถึงพริกถึงขิงปากจัดจ้านเลยทีเดียวเชียวนะคะ
แล้วก็อารมณ์ฉุนเฉียวตลอดเวลาในเรื่องนะคะ
หลายคนก็ชอบกันอยู่เหมือนกันกับบทบาทนี้นะคะ
แล้วก็ต้องประชันฝีปากกันด้วยฝีไม้ลายมือกับพี่ตั๊กมายุรานั่นเองนะคะ
ก็เป็นที่พูดถึงทั่วบ้านทั่วเมืองเลยนะคะ
แต่ว่างานนี้ค่ะรุ่นน้องอย่างแดนจะมีเกรงหรือเปล่า
แล้วก็พูดถึงนักแสดงรุ่นพี่ว่ายังไงบ้างไปฟังกันชัดนะคะ
รวมไปถึงหน้าที่ผู้กำกับตอนนี้เดินหน้าไปถึงไหนแล้ว
หรือว่าจะไม่ทำแล้วหรือเปล่าไปถามพี่แดนค่ะ
ผมว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะที่ผมมีโอกาสได้เล่นกับพี่ตั๊กอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าพี่ตั๊กเขาสุดตั้งแต่แบบตั้งแต่ซ้อมเลยครับ
คือซ้อมก็ร้องไห้ซ้อมก็เล่นจริงเราก็ได้เรียนรู้
แล้วก็มันก็ช่วยรับส่งอารมณ์กันครับผม
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีของผมก็เก่งแน่นอนครับ
คือ ผมยิ่งแบบเวลาเจอเจอนักแสดงใหม่ๆที่ไม่เคยเจอเนี่ย
ผมจะค่อนข้างประมาทไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือเป็นผู้ใหญ่ก็ตาม
เดี๋ยวเดือนสองเดือนนี้คงจะมีการเปิดตัว ซีรีส์ใหม่ที่กำกับอะครับ
อืมก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันครับ
พี่แดนเนี่ยเล่นเป็นลูกชายของพี่ตั๊กบายุรานะคะ
แต่ว่าเป็นลูกที่แบบคุณแม่ไม่ค่อยรักสักเท่าไหร่
ก็เลยจะมีปากเสียงกันหน่อยนะฮะในละครนะก็สนุกดีเหมือนกันนะฝีปากจัดจ้านทั้งคู่เลย

สงสัยได้กำลังใจดีจากน้องแพตตี้แน่นอน
ไม่รู้ว่าจะเป็นการเมคมันนี่หรือเปล่า